เมื่อวานก็มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นนะคะ

แต่ภูเก็ตเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำผิดที่บนแผ่นดินแหละ
แต่มันเป็นเรื่องของการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานค่ะ
อาคารที่เขาจะก่อสร้างเป็นปั๊มน้ำมัน

อาคารพังถล่มอย่างเดียวไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ
คนงานที่นั่งกินข้าวอยู่ตรงนั้นน่ะ
โดนอาคารทับลงไปมีทั้งหมดเก้าคน

สังเวยความช่วยไปแล้วเจ็ดศพด้วยกัน

เขาสั่งระงับไปแล้วก็ดึงดันที่จะสร้างต่อ
จนมันเกิดเป็นโศกนาฏกรรมแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สถานที่ก่อสร้างปั๊มน้ำมัน
ของบริษัททรายสีน้ำเงิน
ใกล้กับโฮมโปรในตำบลศรีสุนทรอำเภอทะหลางค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำอุปกรณ์เข้าไปในที่เกิดเหตุ
เพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็ติดอยู่ใต้ซากอาคารทันที
ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์แบบนี้นะคะ

คนงานพักเที่ยงกำลังนั่งทานข้าวอยู่ด้านล่าง
นี่เลยแล้วจังหวะเกิดเหตุนี่เลยค่ะ
แผ่นปูนขนาดใหญ่ชั้นสองอะค่ะ
มันถล่มลงมาแล้วคนงานนั่งกันอยู่ชั้นหนึ่ง

ทับแบบนี้เลยคือถ้าให้เปรียบให้เห็นภาพคือ
คนงานเหมือนเป็นมดเล็กเลยค่ะ
แล้วก็พังลงมาทั้งแผ่นแบบนั้น
คนเป็นคนไทยห้าเป็นพม่าสี่
เพื่อนคนงานที่ไม่ได้นั่งอยู่ใต้ตึกแล้วเห็นเหตุการณ์
ก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือออกมาได้เนี่ย
รอดตายหวุดหวิดสองรายด้วยกันนะคะ
ก็คือนายจตุรวิทย์หมวดสิงห์เป็นคนไทยแล้วก็หญิงชาวพม่าหนึ่งคนคือนางเมียวเมียวยี
คนนี้สองคนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บก็รีบส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลถลางปลอดภัยแล้วทั้งคู่
แต่อีกเจ็ดคนที่ถูกทับอยู่ใต้แผ่นปูนขนาดใหญ่นั้นนะคะ
คือคุณผู้ชมต้องบอกว่าภาพนี่นะมันน่าสยดสยองจริง
แผ่นมันปิดลงมาทับหมดอย่างนี้ก็จริงแต่
คือบางคนแขนโผล่บ้างขาโผล่ออกมาให้เห็นบ้าง
ความหวังอันน้อยนิดว่าน่าจะยังมีผู้รอดชีวิตอยู่
แต่สุดท้ายไม่มีใครรอดเลยนะคะ
ชีวิตเสียชีวิตอยู่ใต้แผ่นปูนตรงนั้น
รายชื่อผู้เสียชีวิตมีคนไทยสี่ศพนะคะ
คือนายจีรชัยวงหาจักรอายุสามสิบห้าปี
นายทวีรัฐเดชพันธ์อายุยี่สิบแปดปี
นางสาวพรพิมลแวววงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นายกฤษณะขันบุตรอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ส่วนอีกสามศพเป็นชาวพม่า
นี่ค่ะนายซาอองอองนายเนโมวินแล้วก็นางเคทีนายนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้สาเหตุคุณผู้ชมฟังแล้ว
ถ้าดิฉันเป็นครอบครัวผู้เสียชีวิตดิฉันจะโกรธมาก
คือเมื่อวานนี้เราก็พยายามที่จะไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
คุณวราวุฒิบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าอาคารก่อสร้างดังกล่าวนั้น หนึ่ง ไม่ได้มาตรฐาน
สองไม่ได้มีการขออนุญาตก่อสร้างอาคารตามพรบควบคุมอาคาร
ที่สำคัญทางเทศบาลได้มีการสั่งระงับการก่อสร้างไปแล้ว
เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่ ก็ยังคงฝ่าฝืนไงแต่ก็ยังคงดื้อรั้นสร้างต่อไง
ลักลอบก่อสร้างอีกค่ะ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะติดตามตัวผู้รับเหมา
แล้วก็เจ้าของสถานที่มาสอบปากคำ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

คือจริงพวกอาคารที่เขาสั่งห้ามสร้างแล้วลักลอบก่อสร้างต่อ
ไม่แคร์ไม่สนคือบางทีมีในทุนหนุนหลัง
บางทีก็เหมือนกับว่าไม่สนใจเออ
บางคนหายงงหายเงินอะไรกันไป
แล้วมันเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้ว

ในพื้นที่อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะฮะ